ตำรวจทางหลวงต้องไล่ล่ารถกระบะติดฟิล์มดำคันนี้คุณ
รถกระบะคันนี้ก็หนีไม่ลดละเลยนะฮะ
ขณะตำรวจทางหลวงไปดักหน้าดักหลังคันนี้ยังกลับรถเลย
คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้ท้ายที่สุด
พอควบคุมคนขับได้มีคนลงมาจากรถกระบะคันนี้กี่คน
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปนับดูนะครับ
นี่เป็นส่วนหนึ่งของคลิปเท่านั้นแต่จริงคลิปยาวมากนะคุณนะ
นี่รถตำรวจทางหลวงกำลังไล่ล่ารถกระบะดำคันนี้นะครับ
เพราะว่าติดฟิล์มดำแล้วก็เรียกให้จอดไม่จอดให้ตรวจคุณผู้ชม
นี่ตำรวจแซงไปได้แล้วใช่ไหมฮะไปดักด้านหน้าแล้ว
และเดี๋ยวจะมีกล้องจากด้านหลังรถของตำรวจอีก
ก็จะเห็นว่ารถคันดำพยายามที่จะขับแซง
นี่ด้านหลังรถตำรวจนะ เอามากันทางไว้แล้วนะ
รถตำรวจก็คอยดูกระจกข้างมันจะไปซ้ายหรือไปขวา
พอคันดำจะไปขวาตำรวจก็เข้าขวา
พอคันดำจะไปซ้ายตำรวจก็เข้าซ้าย
และสักพักหนึ่งคุณมันอยู่ในช่วงของการจราจรที่ติดขัดเหมือนกัน
มีรถคันหลังอื่นตามมาเยอะเลย
รถคันดำคันนี้ฉวยโอกาสในการกลับรถไปเลย
แต่ตำรวจไม่ลดละกลับรถตามเช่นเดียวกัน
ไล่ล่ากันอยู่บนเส้นทางถนนสายเอเชียตรงนี้นะฮะ
ระหว่างทางเกือบจะเฉียวชนรถยนต์ชาวบ้านเนี่ย
ต้องคอยหลบเอาไล่ล่ากันห้ากิโลเมตร
สุดท้ายถูกตำรวจสกัดจับได้บริเวณถนนสายเอเชีย
กิโลเมตรที่ สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ด ที่ตำบลท่าตออำเภอมหาราช

คุณผู้ชมฮะนี่ตอนที่เขาหนีนะกลับรถแล้วนะ
เขาก็ยึกยักยึกยัก ยึกยักยึกยักตำรวจดักไม่ทันฮะเพราะเขากลับรถ
ตำรวจกลับตาม สุดท้ายจอดได้คุณไป ควบคุมได้ฮะแล้วเอาคนจากรถกระบะคันนี้ลงมาจากรถให้หมด ทายซิมีกี่คน อ๋อค่ะ อืม
ไม่เห็นคนอยู่หลังรถกระบะอยู่ท้ายใช่ไหม
แต่อยู่ในแคปทั้งหมดสิบสี่คน
คุณแล้วตอนที่เขาแบบขับแบบสายไปสายมา
นี่คนไม่มาขี่ซ้อนนั่งตักกันหมดเลยเหรอ
สิบสี่คนในรถไม่ไหลมากองรวมกันเหรอ?
ไม่รู้ว่านั่งกันยังไงแต่สิบสี่คนนี้
คือแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองครับ

รถต้องสงสัยแล้วโหลดเตี้ยมีฟิล์มดำ
แล้วก็เราก็เรียกให้จอด
ประกบแล้วก็เปิดสัญญาณไฟวาบแล้วใช้ไซเลนเรียกให้จอด

เราใช้ขับไปแซงแล้วก็บังคับให้จอด
ก็ไม่ยอมจอดก็ขับปาดไปปาดมา
รถหยุดหมดบนถนนลงไป ตรวจค้น

นั่งในรถหมดเลยเนี่ยสิบสี่คนนั่ง

โอ้โหสิบสี่คนคุณนั่งอยู่ในแคปเนี่ย

คนขับละหนึ่งแล้วผมเดานะ
คนนั่งเบาะผู้โดยสารด้านหน้าอีกสาม

ถ้าเกิดแคปสิบนะแปลว่าต้องนั่งตักกัน
นั่งห้าแล้วก็ซ้อนอีกอย่างละหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็ซ้อนอีก

ก็กลายเป็นสิบสี่ในรถคันนี้นะฮะ
คนขับรถกระบะที่ขับหลบหนีตำรวจนะฮะ
ก็คือนายสัญญาแสงสว่างก็สาภาพบอกว่า
ตอนสิบโมงของยี่สิบสองธันวาคม
ได้รับการประสานจากชายไทยชื่อเช้งนะ

บอกให้มารับแรงงานสิบสี่คนที่ริมถนน

ได้ค่าจ้างครั้งนี้ที่มารับสิบสี่คน สองหมื่นแปดพันครับ

ทีนี้ตำรวจจับได้แจ้งข้อหาแล้วครับ
แจ้งข้อหาลักลอบนำคนต่างด้าว
เข้ามาในราชนาจักรโดยฝ่าฝืนกฎหมาย
แล้วก็ให้เข้าพักอาศัยซ่อนเร้นด้วยนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมโอ้โหตอนที่ถูกไล่ล่าเนี่ย
ไม่รู้ว่าคนในรถสิบสี่คนเขาจะหวาดเสียวขนาดไหนนะ
ใช่ไงเพราะว่ารถก็ไม่ได้ขับแบบเรียบ

โอ้โหนั่งกันได้ยังไงฮะสิบสี่คนในนั้นนะครับ
คือตำรวจเขาบอกว่ารถมีพิรุษคืออะไรนะฟิล์มก็ดำ

แหมพอท้ายที่สุดแล้วออกมาก็รู้เลยนะ